ฝ่ายแดงอุ้ยซิวป้อซูจีบะหมี่เกี๊ยว ชื่อรัตนศักดิ์อนันตสุข อายุ ยี่สิบสอง ปี
เป็นชาวจังหวัดสุรินทร์ชกมาแล้ว เก้าสิบเจ็ด ครั้ง ชนะ เจ็ดสิบสอง แพ้ ยี่สิบสาม ครั้ง เสมอ สอง ครั้ง
ฟอร์มข้างหลังแพ้คะแนนมงคลชัยเพชรสุภาพันธ์
ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยครับ

โอโลโนเมืองศรีมาชื่อธนกร
วิโสลำอายุ สามสิบ ปี

ชกมาแล้ว ร้อยยี่สิบเจ็ด ครั้ง ชนะ
แปดสิบสาม แพ้ สี่สิบสี่ ครั้ง

ยกที่สองที่เวิร์คพอยต์ครับ

เออแต่ว่าหายไปนานทั้งคู่แหละ

เตะเข่าปั้มตีรุนแรงเช่นกัน
แต่หายจากสังเวียนเมืองกรุงนี้ไปนาน

ข้างหลังนี่แพ้คะแนนศักดิ์สุรินทร์

ราชดำเนินเมื่อวันที่ สิบสาม มิถุนาปี ห้าหก ครับ

บนเวทีก็กรรมการวรสักพักดีคำนะครับ

มุมแดงก็มีคุณสุนทรเพชรเลือดนะครับ
และทีมงานของซูจีบะหมี่เกี้ยวครับ
ขึ้นมาถอดมงคลให้กับปุ้ยเสี่ยวป้อนะครับ

ฝ่ายแดงวิเซียฟอร์นี่สูง ร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตร
ส่วนฝ่ายน้ำเงินโอโรโน่สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก เซนติเมตรครับ

แข้งสถานเวทีสะเทือนผู้ชี้ขาดบนเวทีวรสักพักดีคำ
ให้คะแนนสามคนชายุทธขำนาเล่จิรวัตรอินเอี่ยมแล้วก็ชุมพลอินตยศ
กางเกงสีแดงนะครับอุ้ยเสี่ยวป้อซูจีบะหมี่เกี๊ยวหนึ่งร้อยสี่
น้ำเงินโอโลโนเมืองศรีมาช่วงไหว้ครูนะครับ
สังเกตเห็นพี่จำนงเมืองศรีมานะพี่ปากขยับแว่นถกแขนเสื้อเสยผมหน่อย

น้ำเงินนี่ต้องบอกว่าฝีมือมวยจัดจ้านมาก
ธรรมดานะ ได้เปรียบช่วงนิดนึงด้วย แต่ห่างไปนาน จัดเลยล่ะโอโรโน่เนี่ย
รอบนอกนะวันนี้มายืดเส้นยืดสายที่ศึกยอดมวยไทยรัฐเลย

ต้องวัดกันที่สภาพร่างกายว่าเบียดเสียดสีมึงทีกูทีต่างฝ่ายต่างปะทะแล้วจะยุบหรือเปล่านะ

สิ่งที่มุมน้ำเงินก็มีจำนงเมืองศรีมานะ
อย่างที่ผมบอกไปขยับแขน

มาเปล่า มาอยู่เสื้อลายแดงเห็นไหมที่มุมอะ

ซ้ายหน้าเห็นไหมเตะเสียงดัง

ลูกนี้เขินเลยครับก้นกบก้นกบ

หมดยกที่หนึ่ง
มวยรองคู่เอกของเรานะครับผ่านมาแล้วยกแรก
ทางฝ่ายแดงนี่อุ้ยเซียวป้อนี่ไม่เกรงศักดิ์ศรีมวยรุ่น พี่เลยครับ
เดินเข้าหาโดนทางด้านโอโรโน่นี่

เตะลูกโทษเลยกินเปล่าไปเลยเข้ากลางหลัง เต็มหลังเลยครับ แหมเขินเลยจังหวะนี้ อะเจ้านี้ขอบพระคุณกาวซีเมนต์จระเข้เขียวด้วย
นะครับ มอบ สามพัน บาทแก่ผู้ชนะน็อกแล้วก็ หนึ่งหมื่น บาทแก่ผู้ที่ใช้จระเข้ฟาดหางครับอะตามต่อครับมวยคู่นี้ยกที่สอง ยกที่สองแล้วครับแม่ท่านผู้ชมครับในพิกัดหนึ่งร้อยสี่สิบกว่าปอนด์เนี่ยในกลุ่มนี้ก็ยังมีก้องนครก้องนครบาลสอง
ลุงโลกก็ยังอยู่ในกลุ่มนี้นะครับก็วนไปวนมานี่ต่อยได้อีกเยอะเลยรวมไปถึงผู้นำรายการด้วยนะครับรวมถึงปกรณ์ไข่หวานเล็กก็อยู่ในเวทนี้ครับวนไปวนมานี่ต่อยกันได้หมด

นี่ถ้ามาแทร่จ้องนี่เจ๊งชัยนะ

แถวบ้านบอกม ดจ ม้วนเดียว จบอะเด็ทีม งานของ
คุณสุนทรสุจีบะหมี่เกี๊ยวเฮ้ยเราไม่มีแซ่จ้อง

คอยไปคอยมาแล้วก็เป็นเรื่องเลยนะ

ฝีมือมวยสายตาลีลาจัดจ้านมาก

ค้ำเลยหลวงพ่อยันมาช่วยเลย
ถ้าไม่เข้าในจริงเกงสีน้ำเงินแบบ

ไปเรื่อยตากลมแอร์เย็นสบาย
มอไซค์ปล่อยมือก็จะทำหล่น

เอาแล้วนะต้องลงทุนแล้วต้องเบียดตลอดนะ
ดันออกแล้วรู้เลยครับน้ำเงินถ้าไม่จำเป็นนี่ถนอมถนอมแรงเลยนะ
ถนอมพระวรกายเลย คุมเกม คุมเกม

ล็อกล็อกไม่ได้ขยับไม่ได้ถูกทำลายจังหวะ
ก็เริ่มขยับเข้าหาเข้าใกล้ขึ้นอีกนิดแล้วนะ
ลิวเสี่ยวป้อ เจ้าชู้เหมือนพระเอกในหนังหรือเปล่า ขยับ ดู
มียึกมีหลอกออกออกนิดเดียว

หลอก ยึกยักยึกยัก ยึกมาสวยครับแข้งซ้ายหน้าเตะ

โอโลโน่นี่แม่ใครๆได้เห็นจากเห็นจากผมที่แม่
ข้างหน้าเหลือน้อยนี่รู้เลยผ่านผ่านกำศึกมาเยอะแล้ว

กดแขนยังกดไม่ลงนะครับแรงยังดีอยู่เยอะ
เสี่ยวป้อก็อาจจะเหนื่อยน้อย
แต่ทรงนี้แหละครับถูกแล้ววุ้ยเสี่ยวป้อก็ต้องขยับเข้าหาแบบนี้ อืม
แต่อย่ายุบด้วยนะเห็นไหมเกี่ยวล่าง
เกี่ยวล่าง ยืนเลย

ยึกยึกเปรี้ยงหมัดขวา
แข้งซ้ายหลุดทุกโต้ด้วยขวาสวยงามว่ามัน
มันครบสูตรนะฝีมือสายตาลีลาต่างๆ

โดนแล้วครับแทงเสียหลักเสียหลัก เสียเสียเสีย

เขินเขิน แลบลิ้นแผลบเลย

ดูลักษณะแบบนี้นะยกสามมาคงจะถอดเกียร์ถอยหลังทิ้งแล้ว

ตูช่องมันยังไม่เปิดไง ลุ้นในที่

โดนกระจับต้องระวังนิดนึงครับ

ไม่ได้เดี๋ยวก็ตียกสามแล้วกัน

มวยรองคู่เอกของเรานี่ผ่านมาสองยกนะครับ
ฝ่ายแดงนี่ระดับพระเอกหนังจีนเลยอุ้ยเซียวปอนี่อ่า
ต่อยหมัด หน้า ครับ หัวแข้งซ้ายไป โดนเตะตัดขาล้มทั้งยืนเลยครับอุ้ยเสียปอ ชื่อเหมือนนะชื่อเหมือนนะ
ล้มไม่เป็นท่า นี่กลับมาก็ได้ลูกแก้คืนนะครับหักเหลี่ยมล้มโอโรโน่ลงไปอยู่
ไปนอน ขาชี้ฟ้าอยู่
ยังดูไม่ออกนะครับ ยกที่สอง เล่นจังหวะยังดูสงวนท่าทีกันอยู่อะตามต่อยกที่สามครับ
ยกที่สามนะครับอุ้ยเสี่ยวป้อคงจะต้องเปิดเกมเหมือนเดิมนะครับ

สีน้ำเงินโรโน่นี่รอให้คำตอบสองยกดูแล้ว
กินน้ำเงินไม่ลงแน่ครับต้องเปลี่ยนเกมไหมยกสาม
เดินให้เร็วกว่านี้แล้วครับอยู่ข้างนอกน้ำเงินเก็บเกี่ยวกินหมดเลย

เอากันเลยโดดกันคากันเข่า
ลงทุนมากๆแล้วจะได้ทุนคืนหรือเปล่า

โอโลโน่เท่านั้นเป็นผู้ให้คำตอบ
จะโดนเข่าปักเข้าไปด้วยนะน้ำเงินโอโลโน่
ยังไงลุกมาแล้วก็ต้องเดินต่อครับ

เริ่มลุ้นหนักขึ้นแล้วครับขยับแว่นแล้วตอนนี้

เจอเจอเจอเอายังไงล็อกพยายาม ลงเอวตีไม่ได้

ได้ไม่ได้ก็ต้องดิ้นแหละนะ ขยับ
เป็นฝ่ายตั้งรับอย่างเดียวครับโอโรโน

ใน ยัดไส้ พยายามพยายามค้ำค้ำแล้วจะยัดยัดแทงแทงได ตันสู้แล้วตอนนี้

ยึกยักยึกเจอซ้ายลำตัวเต็มเต็ม
คืนลูกนี้ คืนเอาก้านคอด้วย
ขยับสับชกเลยวรศักดิ์

โอโลโนเอาวงใน

สองเม็ด สามเม็ด ยอมไป เลย อ้าว อ้าว อ้าว

สุภาษิตคนไทยแบบไปไม่ลามา

ไปโดนอะไรเข้าไปสองทีหยุดไปเฉยเลยนะ

นี่แหละนะในเรื่องของ

มีผลเลยนะ มันต้องดูภาพช้าอีกที

แม่โดนกระตุกเข่าเข้าไปสองทีครับตึกตึก

โดนซ้ายเข้าไปแหลมๆซ้ายเข้าไปอีกที
นี่โอ้เต็มท้องน้อยเต็มสะดือ

จบลูกนี้แหละครับเรียบร้อย

ผู้ชี้ขาดบนเวทีวรศักดิ์ภักดีคำบอกสบายเลยครับผมทำงานไม่เหนื่อยเลยวันนี้ชกสบายๆแค่สามยกเบี้ยเลี้ยงรับเต็มเหมือนเดิม
ว่าทางผู้ชนะนะครับ อุ้ยเสี่ยวป้อซูจีบะหมี่เกี๊ยวครับ
ในยกที่สามพักสักครู่